คุณผู้ชมคะมาดูกรณีเจ้าหน้าที่สาวอบตบึงชำอ้อจังหวัดปทุมธานี

คือจากคดีนี้เนี่ยมีหลักฐานล่าสุดขึ้นมาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
จากทีมสืบสวนเนี่ยคาดว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นอดีตสามีของผู้เสียชีวิตนั่นเองค่ะ
คือตอนนี้ตำรวจเขาเตรียมออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนบรรยากาศงานศพค่ะจัดขึ้นที่วัดกมลกิติจังหวัดสระบุรี
ญาติได้นำศพของนางสาววิระยาภางามวิไลเจ้าหน้าที่อบตบึงชำอ้อ
ที่ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตในจังหวัดปฐุมธานี
มาประกอบพิธีทางศาสนาท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวและญาติญาตินะคะ
นายปรีชารอดพระดีเป็นน้าชายก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะว่า
หลานสาวเป็นคนร่าเริงค่ะเป็นที่รักใคร่ของญาติญาติทุกคน
วันศุกร์ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยมีเหตุการณ์คล้ายๆกับเป็นลางสังหรณ์
คือหลานสาวกลับไปบ้านทำกับข้าวให้พ่อให้แม่ซื้อกับแกล้มไปให้ญาติญาติที่นั่งสังสรรค์กันอยู่ด้วย
ทั้งทั้งที่ปกติเนี่ยหลานคนนี้ไม่ชอบคนดื่มเหล้านะคะ
แล้วมักจะคอยเตือนตลอดว่าเหล้ามันไม่ดีต่อสุขภาพนะแต่วันนั้นเนี่ยมาแปลก

ตำรวจภูทรคลองห้าก็เชิญตัวนางบรรเย็นงามวิไลแม่ของผู้เสียชีวิตมาสอบสวนอีกครั้งนะคะ
หลังสอบปากคำคุณแม่ก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เนื่องจากกลัวว่าจะไปกระทบกับรูปคดีค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะตำรวจประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีค่ะ
โดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะขององค์การบริหารส่วนตำบลบึงชำอ้อ

ขณะที่ลงมาขึ้นรถเพื่อที่จะกลับบ้าน
ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีวันที่ สิบสี่ มีนาคม
ว่าผู้เสียชีวิตกับคนร้ายเนี่ยน่าจะโทรศัพท์นัดหมายเจอกันในที่เกิดเหตุ
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านแห่งหนึ่งก็จับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้เนี่ยค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ด่านเก็บเงินแห่งหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ
ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเห็นรถคันนี้สีดำ
ก็คือเป็นวันที่เกิดเหตุเลยล่ะค่ะมีผู้ชายอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีเนี่ยค่ะ
ใส่แว่นตาดำเห็นไหมคะ ผมสั้นๆ ขับมาที่ด่านเก็บเงินเวลา สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาทีของวันที่ สิบสี่ มีนาคม
คือวันที่เกิดเหตุแล้วก็ไปถึงจุดเกิดเหตุเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที
จากการสืบสวนของตำรวจเนี่ยเขาตั้งเป้าเอาไว้แบบนี้ค่ะว่า
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยน่าจะเป็นอดีตสามีของผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเป็นนายกอบตผ่านทองจังหวัดชนบุรี

ขับรถย้อนกลับไปในเขตจังหวัดพระนครศรียุธยา
แล้วก็หลบหนีต่อไปในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังลงพื้นที่ไล่ล่านะคะ
ทั้งบ้านญาติคนสนิทในจังหวัดชนบุรี
ทั้งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกอำนวยพันธ์นินน้อย
ผู้กำกับการตำรวจภูทรคลองห้าบอกว่า
ขอสารธัญบุรีออกหมายจับผู้ชายตามภาพเมื่อสักครู่

และอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพานทอง
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ